สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ถึงแม้ว่าไซโครนอำพันธ์จะสลายตัว
แต่ฝนในบ้านเรายังคงตกไม่ส่างซา
แถมยังตกหนักในบางพื้นที่ด้วยค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกของประเทศนะคะ
นอกจากนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ก็ยังพบฝนตกหนักร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เนื่องจากมรสุมยังคงมีกำลังแรงค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงมีคลื่นสูง

เพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้
กว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ
เราไปตรวจสอบวินาทีขณะที่ไซโครนอัมพันธ์
พัดขึ้นฝั่งบริเวณอินเดียและบังกลาเทศกันค่ะ
แรงลมเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ทำให้บ้านเรือนเสียหายหลังคาปลิวว่อนไปกับสายลมนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ไซโครนอัมพันธ์
จะสลายตัวและมีกำลังอ่อนลงนะคะ
เคลื่อนตัวไปทางเหนือทางประเทศภูตาน
แต่ว่าทางการอินเดียระบุว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในรัฐเบงกอลนั้น

เพราะว่าบ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย

และพบผู้เสียชีวิตแล้วถึง แปดสิบ ศพค่ะ